งานเข้าเพื่อนนี่แหละก็คือปั้นจันประมะนะคะ
คู่จิ้นในวงการของเธอเนี่ยออกตัวจีบนางเอกสาววิกหมอชิดธิสาจริงหรือเปล่า
ก็เลยมีคนเข้าใจว่าปั้นจันเนี่ยเลิกแฟนไฮโซแล้วเหรอ
เรื่องจริงเป็นยังไงไปถามเพื่อนคู่จิ้นคนนี้หน่อย
คือไปถามจาก ปรางรู้เรื่องอะไรไหมเล่าให้ฟังหน่อยจ้า
เมื่อวานนางบวงสวงละครด้วยไปฟังค่ะสวยเชียวปางเอ้ย
อันนี้จริงต้องไปถามเขานะเพราะว่าแต่ปังเท่าที่ปังรู้ก็คือนั่นแหละค่ะ

แต่ปังว่าเหมือนแบบเขาชอบผู้หญิงอย่างนี้อยู่แล้ว
หมายถึงว่าข่าวเกาหลีอันนี้อาจจะแค่ปลื้มหรืออะไร
แต่ว่ามีอะไรหรือเปล่านี้ต้องไปถามแกเอง
ปังก็เข้าไปแซวนะ แต่เขาก็ไม่ตอบปังเลย ทิ้งเลยอะเชิดใส่อะ เออแล้วก็ออกมาตอบด้วยนะคะ นี่ก็อยากรู้เหมือนกัน จริงถ้าปากแข็งไม่ตอบเพื่อนแบบนี้แสดงว่าต้องมีมูลพี่แจ๊ค คือ
อย่างนี้ปั้นจันทร์คือมีข่าวว่ามีแฟน

ทุกรูปเพื่อนแซวก็บอกชอบชอบชอบ หรือว่าชอบแบบสไตล์แฟนคลับดาราชอบดาราอย่างนี้ คือเราก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่าปั้นจัน
ไม่ได้อัปเดตว่าเลิกกับแฟนแล้วไปจีบที่สา

ใช่เนอะเรื่องนี้ต้องเล่าแล้วแหละเพราะว่าปรางเผยมาขนาดนี้แล้วเนอะ
ตั้งแต่ เป้าตุงแล้วคุณผู้ชมอยากรู้นะคะ